เราไปดูอำนาจหน้าที่ของพลเอกประวิทย์กันบ้าง
เป็นรักษาการนายยกรัฐมนตรี
แม่วันนี้เข้าธรรมเนียบด้วยสีหน้าที่สดใสนะ
ภายใต้หน้ากากเห็นแววตาที่เป็นรอยยิ้มออกมาเลยนะฮะ
แต่ปฏิเสธยังไม่ตอบคำถามใดต่อสื่อมวลชน
ที่สื่อมวลชนพยายามตะโกนถามหลายเรื่องนะฮะ
อ่าฮะนี่แหละฮะบรรยากาศของ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ค่ะ
นักข่าวก็ยังติดเรียกท่านรองท่านรอง
แต่นักข่าวบางคนก็เรียกท่านรักษาการ

นี่ยกมือไหว้รับนักข่าวที่ยกมือไหว้นะครับ
ถือว่าเป็นครั้งแรกที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี

มีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์จันโอชายุติการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
โดยพลเอกประวิทย์มีสีหน้าที่ยิ้มแย้มนะฮะ
แต่ไม่ได้ตอบคำถามสื่อที่ถามไว้

ท่านมีความรู้สึกในการเข้ามาปฏิบัติหน้าที่
รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีในวันแรกอย่างไรบ้าง
คือความมั่นใจในอำนาจการรักษาการ และอีกคำถามหนึ่งฮะถามว่า
ได้มีการพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์แล้วหรือไม่
ถึงคำสั่งของสารรัฐธรรมนูล
ผลเอกประวิทย์ไม่ตอบทั้งสามคำถามนะครับ
เพราะว่าท่านมีภารกิจไงคุณเก้าโมงครึ่ง
ก็ได้พบกับรัฐมนตรีอาวุโสกระทรวงโยธาธิการของมาเลเซีย
เข้าเยี่ยมคารวะในโอกาสเยือนประเทศไทยนะครับ
แล้วก็สิบโมงครึ่งก็จะเป็นประธานการประชุมกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ
ผ่านระบบวีดีโอคอนเฟอร์เนสนะฮะ
เป็นที่น่าสังเกตนี่นักข่าวบอกแบบนี้
การเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ของพลเอกประวิทย์วันนี้คือ
ธรรมดาอาจจะมีรอปภมีทหารคนสนิทคอยประกบข้างคอยพยุง
แต่คราวนี้เดินขึ้นบันไดเองนะครับ

หลังจากนั้นออกมาจากธรรมเนียบ

อันนี้ตอบแล้วนะคะ โดยล่าสุดเนี่ยนะคะ ตอนสักประมาณเวลา สิบโมงครึ่ง

ภารกิจเรื่องของการเข้าพบรัฐมนตรีอาวุโส
กระทรวงโยธาธิการมาเลเซียเนี่ยเรียบร้อยดี
แต่ผู้สื่อข่าวยังยิงคำถามบิ๊กป้อมต่อค่ะ
คือผู้สื่อข่าวอยากถามคำถามอื่น

กิจของท่านวันนี้ไม่เป็นไรเรารู้เรียบร้อยดีแหละ

กับพลเอกประยุทธ์เนี่ยแนวโน้มการยุบสภาเป็นยังไง

หรือว่าแนวทางการทำงานได้ส่งต่อกันหรือยัง
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีการถามว่าพลเอกประยุทธ์มีการฝากงานส่วนไหน

ซึ่งบิ๊กป้อมเองก็หยุดยืนแล้วก็ตอบสั้นๆว่า

จากนั้นท่านก็นั่งรถส่วนตัวออกจากทำเนียบไปนะคะ
แล้วก็เดินทางไปปฏิบัติภารกิจต่อที่มูลนิธิป่ารอยต่อนั่นแหละ
เมื่อกี้คุณขวัญเล่าให้ฟังนะว่าท่านหันมาแล้วท่านก็ตอบว่า
ก็ไม่ผมก็เดา ไม่รู้ อา

ท่านตอบไงบอกว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ เออนะ
ก็เป็นการทำหน้าที่ที่ทำเนียบนะฮะ
วันแรกของผลเอกประวิทย์นะครับ